เช้าข่าวชัดเศรษฐกิจนะครับหาได้ใช้เป็นเห็นทางรวยนะครับ
และอย่างที่บอกเอาไว้ว่าถ้าหากคุณผู้ชมต้องการจะมีรายได้
ประมาณสักหลักล้านเพียงแค่ชั่วโมงเดียว
ซึ่งเจ้าของธุรกิจนี้เขาเคยทำมาแล้วนะครับ
ขายสินค้าแฟชั่นเนี่ยแหละครับในโลกออนไลน์ ขายง่ายขายคล่อง
และที่สำคัญคือเขารู้ว่าเป้าหมายของเขาคือใคร
และสินค้าจะทำยังไงให้ถูกใจ ติดตามจากรายงานครับ รองเท้าหนังแกะทรงบัลเล่ ห้าสิบ สี ของแบรนด์ Arthur and Book หรือ โอ แอนด์ บี
ทางออนไลน์มาตั้งแต่เริ่มทำธุรกิจค่ะ ด้วยดีไซน์ที่โดนใจ สีสันที่สดใส และฟังก์ชันที่ตอบสนองการสวมใส่ของลูกค้าเพศหญิงทุกวัย
คงทนและราคาที่คนไทยเอื้อมถึง
ช่องทางออนไลน์จึงเป็นช่องทางที่ลูกค้าสั่งซื้อ
บอกต่อคุณภาพแบบปากต่อปากได้อย่างรวดเร็ว

แอดมินคอยตอบคำถามและขายสินค้าในที่ทำงาน
แบบไม่ได้พักเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงที่ฮอตที่สุด
ภายในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงค่ะ
วันนั้นเป็นวันที่เราอะค่ะเปิดคอลเลกชันรองเท้าหนังแกะ ห้าสิบ สี
แล้วลูกค้ารอ โหลูกค้าแบบรอมาซื้อจะเห็นว่า
อันนี้ถ่ายรูปโชว์รูมแน่นว่าแน่นแล้วใช่ไหมคะ
โอ้วันนั้นคือเรียกว่าโชว์รูมแตก

แล้วก็เราเปิดโชว์รูมแค่หกชั่วโมง

จากรายได้หลักหมื่นกลายมาเป็น แปด ล้านต่อเดือน
นอกจากนี้ยังซื้อโฆษณาทาง เฟซบุ๊ก
ซึ่งมีส่วนสำคัญที่จะสร้างให้กลุ่มเป้าหมาย
มองเห็นสินค้าอย่างสม่ำเสมอ
ปีแรกเหรอคะปีแรกยอดก็อยู่ที่หลักแสน
ต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็ถือว่าโอเค
สำหรับเพราะว่าเราถือเป็นเจ้าแรก
เรียกว่าเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ทำกระเป๋ารองเท้า
เพราะเราต้องนึกถึงเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ

แล้วธุรกิจออนไลน์มันไม่ได้บูมถึงทุกวันนี้เนี่ยไหมคะ

คือถ้าใครอะจะซื้อกระเป๋ารองเท้าในออนไลน์

ก็อยู่ที่ประมาณเฉพาะออนไลน์เนี่ย
อยู่ที่ สี่ถึงห้าพัน ชิ้นต่อเดือน
ขณะเดียวกันกลยุทธ์ที่สำคัญอีกหนึ่งประการ
หรือเรียกง่ายๆว่าใช้เหล่านักแสดงชื่อดังเป็นแม่เหล็ก
มาสวมใส่สินค้าและบอกต่อผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว
เป็นช่องทางที่ได้ผลสูงมากค่ะ
ทำให้สินค้าเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
แถมยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นในตัวสินค้าด้วย
การทำตลาดในโลกออนไลน์สิ่งสำคัญก็คือคุณภาพสินค้า
ดังนั้นการโฟกัสในการทำธุรกิจ
และทำให้สินค้าชนะใจผู้บริโภค
จะทำให้เกิดการซื้อซ้ำและประสบความสำเร็จค่ะ
เขมิกาพรมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน